คุณผู้ชมนะคะมาร่วมอำลาอาลัยกับการจากไปของอามานพอัศวเหมค่ะ
นักแสดงอาวุโสในวัย แปดสิบเก้า ปี
คุณอามีผลงานหนังแล้วก็ละครอย่างมากมายเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทันทีที่พี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ทราบข่าวร้ายว่าคุณอามานพเสียชีวิต
ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
ก็เป็นพี่บินนี่แหละค่ะที่พุ่งตรงไปหาครอบครัวของคุณอา
แล้วก็เป็นคนจัดการเรื่องงานศพทั้งหมดค่ะ
พี่บินได้เดินทางไปรับศพคุณอามานพที่โรงพยาบาลทหารเรือนะคะ
แล้วก็นำร่างของคุณอาขึ้นรถตู้อาสากู้ชีพร่วมกับตันยู
หมายเลขทะเบียนรถคือ หนึ่งกไก่สามเก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเจ้าอามย่านตลิ่งชัน
ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็มีเพื่อนและนักแสดงรุ่นน้องของคุณอามานพ
ได้เดินทางมารดน้ำศพกันหลายท่านเลยนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คืออาเอ๋ไพโรธค่ะ
ท่านก็ได้เล่าให้เราฟังถึงความน่ารักของคุณอามานพ
บอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นพี่ที่น่ารักมาก
แล้วก็เป็นตัวอย่างของดาราที่เข้าอกเข้าใจทีมงาน
ไม่เคยมาทำงานสายอยู่ในกองถ่าย
ก็มีแต่การสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนด้วยค่ะ
ในขณะที่พี่บินเองก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าสำหรับพี่บินแล้วคุณอามานพเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งเลยค่ะ
เพราะว่าได้เล่นละครเป็นพ่อลูกกันมา
ผูกพันกันมากว่าสิบเรื่องเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องแรกที่ได้เจอกันกับคุณอาก็คือเรื่องข้ามากับพระค่ะ
ซึ่งนอกจากอามานพจะสอนงานแสดงให้กับพี่บินแล้วนะคะ
ก็ยังเป็นคนแรกเลยที่ออกปากชมพี่บิน
แล้วก็เคยบอกด้วยว่าบินบรรลือฤทธิ์จะเป็นดาวค้างฟ้า
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่บินพูดถึงคุณอามานพกันหน่อยค่ะ
อามานพเนี่ยคนแรกเลยที่ชมเรา
แล้วก็พยายามสอนทักษะในการเล่นมาหลายสิบเรื่องเล่นมาด้วยกันตลอด
พออยู่ในกองถ่ายก็จะสนิทสนมกันอะไรกัน
เราได้ตอบแทนบุญคุณได้ได้ส่งคุณพ่อจากจากโรงพยาบาลมาที่วัด
ก็ได้สวดได้อะไรประมาณนี้
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีรดน้ำศพค่ะพี่บินและทีมงาน
ก็ได้ยกร่างคุณอาบรรจุเอาไว้ในโลงนะคะ
โดยมีพี่บินค่ะก็เอาเงินสดใส่ลงไปในโลงด้วยค่ะ
ก็ว่ากันว่าเป็นความเชื่อว่าให้คุณอานั้นติดตัว
เอาไปใช้ในพบภูมิหน้าบนสวงสวรรค์นั่นเองค่ะ
มีคนตาดีเห็นเลขฝาโลงของคุณอามานพนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเลขห้าสี่เจ็ดเนี่ยค่ะ
สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมอามานพก็จะมีไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ
จะมีการจัดพิธีชาปนกิจในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป

ก็จะมีพี่บินเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานทั้งหมดด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอเป็นกำลังใจกับครอบครัวของคุณอามานพด้วยนะคะ